อีกเรื่องหนึ่งที่เราเกริ่นเอาไว้เมื่อช่วงท้ายเบรกที่แล้วนะคะว่า
มีคลิปอะไรที่บอกว่ามีเหลืออดแล้วนะ

เป็นคลิปไลฟ์สดนะคะของนักศึกษาสาวบุรีรำ
ไลฟ์สดขอความช่วยเหลือจากคนที่ชมไลฟ์เธอนี่แหละ
ว่าเธอถูกแฟนเก่าทำร้าย
ซึ่งแฟนเก่าก็ข่มขู่ต่างนานาเลยนะคะว่าจะทำอะไรเธอ
เพราะว่ามาขอคืนดีแล้วเธอไม่เล่นด้วยนะคะ
เรื่องราวนี้เป็นยังไงคลิปนี้เกิดเหตุการณ์แบบไหน

พ่อแม่กูบอกแล้ว เขาบอกว่ามึงเหรอ มึงจะลงกู มึง มึง มึง มึง มึง มึง จบแล้ว ก็

คือตัวผู้หญิงก็ไม่รู้จะเอาตัวรอดยังไงแล้ว
เพราะแรงผู้หญิงจะสู้แรงผู้ชายได้ยังไง
แล้วไปอยู่ในห้องสองต่อสองแบบนี้ผู้ชายก็ทำร้ายเอาทำร้ายเอา
แล้วผู้ชายดูแบบโมโหมากอยู่ฮะ
เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงที่เราก็ต้องขออภัยที่ต้องนำเสนอ

เหตุการณ์นี้หญิงสาวรายหนึ่งได้ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คของเธอ
ขณะที่ถูกวัยรุ่นชายคนหนึ่งกำลังทำร้ายร่างกายเธอ
แล้วก็หาว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไปต่อว่าครอบครัวฝ่ายชาย
คือเราคัดส่วนหนึ่งมาให้ชมอาจจะไม่ได้เห็นหรือฟังรายละเอียดทั้งหมดนะ
แต่โดยรวมแล้วเนี่ยฝ่ายชายเขาบอกว่าฝ่ายหญิงไปต่อว่าครอบครัวของเขา
แล้วก็ยังกล่าวหาว่าผู้หญิงไปแชทคุยกับผู้ชายคนอื่น
เขาก็คงจะหึงหวงแต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็บอกว่าเลิกลากับผู้ชายคนนี้ไปแล้วนะ
บแล้วลบแล้วอะไรเนี่ยนะฮะ ใช่เรื่องของการลบคลิปต่างด้วยเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาแล้วคุณผู้ชมมันมีบางช่วงที่เราอาจจะไม่ได้คุณผู้ชมได้ดู
มีช่วงเวลาที่ผู้ชายเนี่ยบังคับให้ฝ่ายหญิงก้มกราบเท้าด้วย
แล้วตลอดเวลาเธอก็ได้ไลฟ์สดอะนะคะ
เพื่อนที่ชมอยู่ก็เห็นเหตุการณ์นะคะ
รวมไปถึงเพื่อนที่อยู่ในห้องเพื่อนข้างห้อง
เขาก็เห็นแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย
ในคลิปเนี่ยเห็นข้างหลังไหมฮะคือเขาบอกว่าในห้องเนี่ย
คือมีเพื่อนของฝ่ายชายคนนี้อยู่ในห้องด้วย
นี่ไงแต่เพื่อนฝ่ายชายก็ไม่กล้าเข้ามาช่วยไม่กล้าห้าม
ยืนดูอยู่ห่างอยู่ตรงนั้นนะคะ
เธอเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัย

เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตัวเธอได้คบหากับในกล้อง
คือผู้ชายคนที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยเป็นชื่อสมมุตินะคะ
ซึ่งในกล้องเนี่ยเป็นลูกชายของตำรวจในพื้นที่
ไม่รู้นะว่ามีอำนาจมีบารมีอะไรยังไงนะ

เธอบอกว่าคือคบกันประมาณสักสามเดือน
แต่ทนพฤติกรรมของในกล้องไม่ไหว

ก็เลยทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันบ่อย
พิจารณาดูแล้วว่าไม่น่าจะดีถ้าคบกันต่อไป
นี่แค่คบเป็นแฟนเท่านั้นเองนะเนี่ย สามเดือนเท่านั้นเองออกไลน์ขนาดนี้

เธอก็เลยตีตัวออกห่างแล้วก็ขอเลิกรา
กันได้สักเดือนนึงแล้วค่ะแต่มันไม่ได้จบไง
เพราะว่าล่าสุดเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเธอไปเที่ยวกับเพื่อนที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในตัวเมืองบุรีรำตามปกติ
ตามภาษาสาวโสด แต่ฝ่ายชายสิคะอดีตแฟนเนี่ยนะเขาก็มาดักรอที่ลานจอดรถ

ใช่แล้วก็ขอเคลียร์ค่ะทั้งพยายามขอคืนดีแต่คุยกันยังไงก็คุยกันไม่ลงตัว

กล้องไม่ยอมคุณผู้ชมก็เลยฉุดกระชากลากตัวของน้องปิ่นเนี่ยขึ้นรถยนต์ไป
คือบังคับไปเลยบอกไปเคลียร์กันไปเคลียร์กันที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในตัวเมืองบุรีรำนี่แหละ

ใช่พอไปถึงห้องก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปนี่แหละคุณผู้ชม
อาการของเธอเป็นไงบ้างถูกทำร้ายน่าจะหนักอยู่นะ
ปากแตกหน้าบวมหัวปูดนัวค่ะ
รุนแรงพอสมควรเนี่ยภาพส่วนหนึ่งที่ให้ดูได้เท่านั้นนะ
เธอเองก็พยายามสู้คุณผู้ชม
แต่แรงผู้หญิงจะสู้แรงผู้ชายได้ยังไงนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์ทะเลาะกันรุนแรงจนเพื่อนเพื่อนของในกล้องเองที่เห็นเหตุการณ์ก็ไม่กล้ามาช่วย
และจากนั้นค่ะก็มีรุ่นพี่น่าจะเป็นรุ่นพี่ของน้องปิ่นนี่แหละ ใช่ฮะ
ได้ดูไลฟ์สดนะคะเห็นเหตุการณ์ก็เลยรีบพากันมาช่วยเหลือเธอ

เบื้องต้นทางผู้เสียหายได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะคะ

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการปรึกษากับครอบครัว
เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงจริงนะฮะ